ท่านผู้ชมครับมีหนุ่มอบตที่ศรีสะเกดนะครับ
อายุสามสิบสองปีหายตัวไปจากบ้านเนี่ยสี่วันแล้ว
ที่บ้านไปแจ้งความคนหายเอาไว้ให้ตำรวจช่วยตามหาตัว
อีกมุมหนึ่งก็คือก็ให้ทางหมอธรรมให้ทางหมอส่งเนี่ย

นำไก่ตัวผู้ขนาดใหญ่มาแลกกับชีวิตของลูกชาย
อันนี้ตามความเชื่อของทางบ้านเขานะครับไปดูนะฮะ อยู่ไหนอยู่ไหนอาตมาก็อยากรู้ อ่าอยากรู้ว่าท่านอยู่ไหน อยู่ทิศไหนบอก
เป็นพิธีตามความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ

ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาปล่อยตัวนายอมรเทพเทศขัน ชื่อเล่นชื่อกี้นะครับ
อายุสามสิบสองปีเป็นชาวตะบนสโนอำเภอขู่ขันจังหวัดศรีสะเกดนะครับ
หายจากบ้านไปอย่างไร้ร่องรอยเลยนะฮะตามหากันไม่เจอตั้งแต่ยี่สิบสองกรกฎาคม
ก็เนี่ยครับนำไก่ชนตัวใหญ่ตัวผู้มาทำพิธีแลกชีวิตกับผู้สูญหาย

ก็แถวแถวกลางทุ่งนาระหว่างบ้านหนองคล้ากับบ้านโคกี่นะครับ
เป็นจุดสุดท้ายที่นายอมรเทพ
มีคนเห็นอยู่ตรงนี้แล้วก็หายตัวไป
ขณะเดียวกันทางคดีความนะครับนี่ฮะผู้ที่หายตัวไปนะครับนายอมรเทพ
ทางชุดสืบสวนสพขู่ขันกับชาวบ้านช่วยกันเดินเท้าสำรวจในนาข้าว
แล้วก็ตามสระน้ำหนองน้ำต่างเพื่อจะหาตัวหรือว่าหาหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็จะเลิกงานและกลับบ้านพร้อมกันทุกวัน
เมื่อกลับมาถึงบ้านภรรยาก็จะพักผ่อนเพราะว่าช่วงนี้ตั้งคันอยู่
ส่วนสามีจะออกไปดูนาข้าวที่หวานเอาไว้ ก็เป็นแบบนี้ทุกวัน
วันเกิดเหตุยี่สิบสองกรกฎาคมนายอมรเทพสามีขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
ไม่ได้บอกว่าจะไปไหนด้วยก็คิดว่าจะไปนาข้าว
สุดท้ายหายไปอย่างไร้วี่แววนะครับตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้
คันนี้ครับท่านผู้ชมครับหมายเลขทะเบียนสามกไก่ลจุฬาเจ็ดเจ็ด
กรทมไปจอดอยู่ที่พุ่มไม้เหมือนกับจอดซ่อนเอาไว้ด้วย
มีเสียมวางพาดอยู่ด้วย แล้วก็ไปเจอรองเท้าบูธของสามี
ตกอยู่ในนาข้าวห่างจากจุดเจอจักรยานยนต์ประมาณห้าสิบเมตร
มาก็ต้องไปดูเองอย่างนี้ คิดว่า ตัวนี้ก็ไม่ทราบเลยคิดไม่ออก จะไปไหน ภรรยา
เรื่องขัดผลประโยชน์ก็ไม่มีไม่เคยทำสิ่งผิด
กฎหมายด้วยโรคประจำตัวก็ไม่มี ตอนนี้ก็เลย
ยังไม่รู้ว่าหายตัวไปไหนหายตัวไปเพราะอะไร
ทางคดีสพขู่ขันก็พยายามไล่สอบปากคำพยานบุคคลพยานแวดล้อมต่างอยู่นะฮะ
เพื่อหาสาเหตุว่าผู้ชายคนนี้จะหายไปไหนนี่สี่วันแล้ว
แถวนั้นก็เป็นทุ่งนานะไม่ได้เป็นป่าเป็นเขาทึบอะไรยังไง